คุณผู้ชมคะเปลี่ยนมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเมา
เมาแล้วห้าวอะค่ะไปมีเรื่องกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
หนุ่มวัยยี่สิบห้าปีไปนั่งดื่มกินในร้าน
ทีนี้พอเมาได้ที่เอาขวดโซดาปลาลงพื้นค่ะ
ก็เลยถูกกาดเนี่ยล็อกตัวออกมาให้กลับบ้าน

มายิงใส่ร้านแก้แค้นแทนนะคะ
นี่เป็นรอยกระสุนคุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่แล้ว
สองนัดทะลุเข้าประตูทางเข้าผับ
โชคดีนะคะว่าไม่ได้โดนใครจนบาดเจ็บ
ว่าตอนนั้นนักเที่ยวก็อยู่ในผับเป็นจำนวนมาก

ไม่รอดถูกกาดของร้านจับตัวเอาไว้ได้
ทราบชื่อต่อมาคือนายสถาพรเกตราชอายุ ยี่สิบห้า ปีคนนี้ค่ะ
อยู่ในสภาพเบ้าตาแตกศีรษะบวมร่างกายฟกช้ำหลายจุด
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทำการปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ของกลางก็คือปืนขนาดเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่นายสถาพรขี่มาใช้ก่อเหตุ
จอดอยู่หน้าผับเนี่ยแหละค่ะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
คนหนึ่งเล่าว่านายสถาพรไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนสองคน
ก็ไปตั้งแต่สี่ทุ่มอะค่ะจนเหล้าหมดไปหลายขวด
เพื่อนเนี่ยก็เช็คบินกลับกันหมดแล้วแต่ว่านายสถาพรติดลมไม่ยอมกลับ
ทีนี้เพื่อนกลับไปไม่พอใจสิคะก็เลยเอาขวดโซดาคว่างลงพื้นที่หน้าร้าน
กาดของร้านก็เคยเข้าก็เลยเข้าไปล็อกตัวนายสถาพร
เพื่อจะนำไปสงบสติอารมณ์ที่หลังร้าน
จากนั้นก็ให้กลับบ้านไปค่ะก่อนที่นายสถาพรจะกลับไป
แล้วก็เอาปืนย้อนกลับมายิงแก้แค้น
จนกาดต้องช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ในที่สุดแบบเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ